แล้วยอดก็ยังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ
แล้วมั้งเนี่ยตอนนี้นะคะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยนักแสดงเข้ามากันยกแก๊งเลยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวกับบันเทิงไทยรัฐเมื่อวานนี้เขาออนแอร์วันแรกด้วยนะคะ
แล้วก็พกความฮาความเกลียนมาแบบไม่ยั้งเหมือนเดิมเลย
แถมยังต้องเคลียร์เรื่องที่เขาไปคอมเมนต์มันอ่านแล้วมันสะดุ้งอะ
คอมเมนต์กับพี่ภูมิกับนะคะพี่เติ้ลนะคะด้วยถ้อยคำที่อ่านแล้วหลายคนบอกว่าเฮ้ย
เขาโกรธกันจริงหรือเปล่าหรือว่าหยอกกันเล่น
เติ้ลไม่ต้องยุ่ง คนแบบนี้พูดดีๆด้วยไม่ได้แค่นั้นเองครับ

เขาก็ต่อว่าแพทิเซียแหละบอกว่าถ้าอยากจะมีคนใหม่ก็ช่วยเลิกกับคนเก่าก่อนนะคะหลังจาก

แต่ท้ายที่สุดก็โทรไปเคลียร์ขอโทษกันเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีอะไรค้างคาใจกันนะคะ
มือลั่นค่ะแล้วก็ตอนที่รู้เราก็โทรขอโทษแพทย์ก่อนเลย
เราก็รู้สึกว่าโอเคสบายใจทั้งสองฝ่ายแล้วก็คือจบ

เพราะว่าเราโทรคุยกับแพทย์ขอโทษกันเรียบร้อย

เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเรากดอันไหน อืม ค่ะก็
นี่แหละ อย่าสไลด์เพอเห็นใจน้องหน่อยมือลั่น